ที่จะแข่งขันฟุตบอลชายในวันนี้เป็นเกมนัดที่สองนะครับ
มาเลเซียไปจะเหลือสิบคนนะครับแพ้ไปหนึ่งต่อสอง
เจอสิงคโปร์ในเกมนี้เนี่ยเป้าหมายไม่มีอย่างอื่นเลยครับต้องสามคะแนนเท่านั้นถ้าเกิดจะต้องการลุ้นเข้ารอบแบบสบายๆ
ต็มในอีกสามเกมที่เหลือนะตั้งแต่สิงคโปร์นะครับไปถึงอีกสองเกมที่เหลือทั้งกับกัมพูชาแล้วก็สปปลาวเนี่ยนะครับไทยก็ไม่ต้องไปลุ้นอะไรนะครับอย่างน้อยเนี่ยก็เข้าที่สองแล้วก็เดี๋ยวไปตัดเชือกเอานะครับ
ความพร้อมล่าสุดตอนนี้เนี่ยนะครับก็ตั้งแต่ในการซ้อมช่วงเย็นเมื่อวานที่ผ่านมาเนี่ย
มาดามแป้งคุณนวลพันธ์ล่ำซำผู้จัดการทีมก็ยืนยันนะครับว่า
เอกฤทธิปัญญาที่มีอาการตะคริวหนักหน่อยนะครับแล้วก็ต้องถูกเปลี่ยนตัวออก
ก็มีการรักษาแล้วก็หาวิธีเบื้องต้นเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาดังกล่าวเกิดขึ้นอีก
แล้วก็พร้อมในการเล่นกับสิงคโปร์เกมนี้แน่นอน
ก็มีรายงานว่าจะไม่มีชื่อลงสนามในเกมกับสิงคโปร์แน่นอนนะครับ
คาดการณ์สิบเอ็ดตัวแรกระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับ

แบ็คขวาใช้จักริดพารพลนะครับ
คู่เซ็นเตอร์ชนพัฒน์บัวพันธ์กับอนุสักใจเพชร
แบ็คซ้ายเป็นจตุรพัฒน์สัตธรรมมิดฟิลด์วีรเทพป้อมพันธ์
กับคู่กับทางเบนเดวิสในรุกสามคนครับ
ทางขวาเป็นเอกฤทธิปัญญาซ้ายเป็นเมธีสารคำ
แล้วก็มิดฟิลด์ตัวรุกเนี่ยใช้วรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญส่วนกองหน้าเป็นพาทริกกูสตาฟสันครับ
ควันหลงจากเกมรอบแบ่งกลุ่มนัดแรกนะครับเมื่อวานที่ผ่านมา ก็มีประเด็นน่าสนใจนะครับ เนี่ยครับ
ภาพนี้ครับแชร์กันในโลกออนไลน์นะครับก็เป็นเกมในวันเสาร์นะครับ
ซึ่งมาโนโพลกิ้งกุนซือทีมชาติไทยเนี่ยนั่งรถมอเตอร์ไซค์มาที่สนามเทียนเจียงสเตเดียมครับ
มาโน่บอกว่าเพราะว่าเขาเนี่ยมาช้านะครับกลัวจะมาชมเกมระหว่างสปป.ลาวกับสิงคโปร์ไม่ทัน
ซึ่งก่อนนั้นเนี่ยได้ลงมาที่ชั้นหนึ่งของโรงแรมตอนแรกจะได้แท็กซี่ไปแต่พอเจอเพื่อนที่ทำงานที่โรงแรม
ซึ่งเพื่อนของเขาเนี่ยเสร็จงานในเวลาดังกล่าวก็เลยอาสาขี่มอเตอร์ไซค์ไปส่งครับ
ใช้เวลาเพียงแค่สามนาทีถึงสนามแข่งอย่างรวดเร็วนะครับมาโน่เองก็มีประสบการณ์ในการไปทำงาน
คุมทีมในวีลีกของเวียดนามมาแล้วนะครับ ส่วนบอลหญิงทีมชาติไทยลงสนามฝึกซ้อม
เตรียมพร้อมในการเล่นรอบแบ่งกลุ่มนัดแรกในซีเกมเจอกับสิงคโปร์วันที่ สิบ พฤษภาคมเวลา หนึ่งทุ่ม
โดยโค้ชมิโยโอกาโมโตะหัวหน้าผู้สอนชาวญี่ปุ่นนะครับใช้เวลาในการฝึกซ้อมเนี่ยหนึ่งชั่วโมงครึ่ง

น้องไหมธนีการแดงดาน้องสาวของธีรศิลป์แดงดานะครับนักบอลหญิงทีมชาติไทยในชุดนี้ก็ยอมรับว่า
คู่แข่งที่จะเจอเนี่ยทุกทีมก็น่ากลัวรวมถึงสิงคโปร์ก็ไม่ได้เจอกันมานานมาก
เลยนะครับว่าจะเก็บได้สามแต้มแน่นอนครับ แข่งทุกทีมที่เราจะเจอเนี่ย น่ากลัวทุกทีมเลยเราไม่รู้เราไม่ได้
เจอสิงคโปร์เนี่ยมานานมากแล้วเราไม่รู้ว่าตอนนี้เขาเล่นเป็นยังไง
ซึ่งอย่างที่บอกก็คือเกมแรกมักยากเสมอ แต่ว่าเราก็มีวิธีการเราก็ฝึกซ้อมมาพอสมควร
ก็ยังเชื่อมั่นในทีมค่ะว่าจะเก็บสามคะแนนแรกแล้วก็ เดินหน้าต่อไปเรื่อยๆค่ะ
ก่อนออกเดินทางไปเวียดนามในช่วงเช้าก็นั่งรถต่อนะครับ
พอถึงฮานอยปุ๊บเนี่ยก็ไปที่ฮานามต่อนะครับ
ที่ตั้งของสนามแข่งขันประมาณอีกหนึ่งชั่วโมงระยะก็ประมาณสักหกสิบกิโลได้นะครับ
โปรแกรมเกมแรกจะพบกับมาเลเซีย สิบเอ็ด พฤษภาคมเวลา บ่ายโมงนะครับ

ในฟุตซอลซีเกมใครแต้มมากสุดก็คว้าแชมป์ไปครอง
ผลงานของทีมฟุตซอลชายในซีเกมจัดมาทั้งหมดสี่ครั้งนะครับ
ปี สองพันเจ็ด สองพันสิบเอ็ด สองพันสิบสาม แล้วก็ สองพันสิบเจ็ด ทีมไทยก็คว้าเหรียญทองมาครองได้ทั้งหมดเลยนะครับ